ไปดูคู่ดูโอดาวติ๊กต๊อกคู่นี้
เขาจะมาเตือนสติคนที่ชอบเพ้อ

เรียกว่าพระจันทร์แต่ว่าคุยกันทุกวันเรียกว่าพี่น้องดูสิจี๊ดไหมเป็น

คุณยายยังดูสดใสร่าเริงแข็งแรง

ยังไงนี่คุณยายกลายเป็นดาวติ๊กต๊อกไปแล้วนะ

เหมือนว่าแบบว่าประหนึ่งว่าเป็นดูโอเหมือนนักร้องคู่ดูโอแบบนิ้วจิ๋วยกตัวอย่างแบบนี้จะได้เห็นภาพประกอบไง
แต่ว่าขอบคุณคุณยายที่มาสร้างความสุขให้กับเรายามเช้าแบบนี้นะคะ
รอชมซิงเกิ้ลต่อไปของคุณยายดู ต่อไป